ดูต่อกันที่เสียปั๊มน้ำมันของดิฉันกันบ้างดีกว่า
หายหน้าหายตาไปนานแล้วก็ไม่ได้โสดแล้วด้วย

เพราะว่าแต่งงานกันไปตั้งแต่ปีหกศูนย์นู้นนะคะ
กับสาวสวยดีกรีนางงามเวทีดังเลยนะคะ
น้องส้มหรือว่าน้องส้มปี๊ดนั่นเองนะคะ

สวยนะคะหลายคนก็คิดไปเหมือนกันว่า
พักหลังในวงการก็ไม่ค่อยมีงานด้วย
แล้วก็เห็นว่าคือบ้านอาร์ตี้เขามีธุรกิจครอบครัวอยู่แล้ว
ก็เป็นธุรกิจปั๊มน้ำมันที่จังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ

ซึ่งอาร์ตี้ก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่คิดอำลาวงการนะ
แต่เป็นเพราะว่าตอนนี้เลือกรับงานมากขึ้น
แล้วก็ขอแก้ข่าวลือเรื่องการแต่งฟ้าแลบว่าภรรยาท้องก่อนแต่งด้วย

หรือที่บอกมั่นหรือแต่งตกลงว่า

เพราะว่าเรายังใช้ชีวิตคู่ไปก่อน

บอกไว้แล้วว่าถ้ามีที่ติดต่อมาแล้วทุกอย่างทุกอย่างลงตัวเวลาได้
ก็กลับมาทำก็คือช่วยกันทำมาหากินนะครับผม
อืมก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ
แต่ว่าก็เลือกรับงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ

จะร้องเพลงสักหน่อยสักสองเพลง แต่ก็ได้อยู่แล้วอยู่แล้ว